รายเดอร์ที่ว่านี้เขาเป็นรายเดอร์ที่รับส่งผู้โดยสาร

แต่เขาอยากพาไปส่งถึงสวรรค์

เฮ้ย เขาไปขืนใจผู้โดยสารแล้วนี่ตำรวจต้องมารวบตัวค่ะ
ลวงไปจะไปข่มขืน ข่าวแบบนี้เยอะนะเมื่อวานเมื่อวานก็จะพาไป
ใช่ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่เคยทำ มาถามทาง
แต่ประวัติยาวเป็นหางว่าวคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกัน
นี่ตำรวจสภเมืองปทุมนะจับกลุ่มนายจินวัฒน์วัจนคุปในโดในโด
อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ จับได้ที่สามโคกของปทุม
แล้วที่ไปจับเนี่ยเพราะว่ามีหมายจับสารจังหวัดปฐุมธานี
ข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แล้วพาบุคคลอื่นอายุเกินสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี
เพื่อการอนาจารย์และพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบ กว่าสิบห้าปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามันดา
ก็คือได้รับแจ้งแหละจากพ่อแม่ของเด็กของเยาวชน
อายุสิบหกปีเราเรียกนางเสาเอละกัน
เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีว่า
เนี่ยหนูโดนรายเดอร์ที่เรียกผ่านแอปเนี่ยนะ
ให้มารับที่หมู่บ้านแล้วจะให้ไปส่งที่ตลาดเทศบาลเมืองปฐุม
เสร็จแล้วปั๊บรายเดอร์คนนี้เขามีการพูดจาแบบข่มขู่
บีบบังคับพาไปนอกเส้นทางพยายามจะอนาจารย์จะถอดเสื้อผ้า
แต่ว่าตัวนางสาวเอเนี่ยเขาส่งเสียงร้อง
คือเหมือนกับขัดขืนอะ ทีเนี้ยก็เลย
รายเดอร์เลยพามาส่งที่ตลาดแล้วขู่อย่าบอกใครนะ
อันนี้คือเอนะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะ
ผู้เสียหายซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วมีผู้เสียหายอีกคนนึง
เราเรียกบีแล้วกันค่ะบีอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นนักศึกษาก็เรียก
เรียกรายเดอร์จากแอปเหมือนกันทีนี้พอมาถึงปุ๊บ
ฝั่งรายเดอร์บอกว่าไงรู้ไหมเพื่อนของบีอะ
เคยเคยมีอะไรกับคนขี่มอเตอร์ไซค์เอาให้ดูใช่ไหมใช่เพื่อนบีไหม
เออ แล้วมีการพาบีไปจะไปลวนลามดูสิ
ลวนลามริมถนนน่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จ ไงโอ้ย โอ้โ ฮ
คุณผู้ชมจับตัวรายเดอร์คนนี้ได้แล้ว

อย่างผมมันจะมาส่งตรงตลาดหมอ
เรารู้จักเขามาก่อน ไม่รู้จักอ่าเขาเรียกรถเราครับ
อ่าแล้วเราก็ชวนเขาไปขี่รถเล่น ครับ
เพราะอะไรอะเพราะอะไรถึงชวนกันไปขี่รถเล่น
คุยไงเราก็รับเข้ามาแล้วมาคุยแล้วเกิดความชอบเขาเลย
หรือไงเราชอบคนง่ายเหรอ?
นี่ค่ะตอนแรกเขาก็ปฏิเสธนะแต่แหมสืบประวัติดู
โอ้โหก็ก่อเหตุมาทั้งเรื่องของลักทรัพย์ด้วยนะ
อย่างลักทรัพย์เนี่ยก็สามครั้งในพื้นที่สพคูคศสพปักเกร็ด
ยักยอกทรัพย์ก็มีในพื้นที่สพปักเกร็ด
ข่มขืนก็มีที่สพบางบัวทองแล้วมารอบนี้
ผู้เสียหายไปแจ้งความถ้าเกิดมีผู้เสียหาย
เหนือจากนี้ที่ดูข่าวอยู่นะแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันก็เคย